แต่วันนี้หลายคนผมว่าคงได้ติดตามนะผลงานของทีมวอเล็กบอลหญิงก็สร้างความสุขให้คนไทยทั้งประเทศนะครับ
แล้วก็ใครอยากจะความสุขคูณสอง ต้องติดตามศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้ด้วยนะครับ

วันนี้เปิดหัวมาเดือดทะลุจอแน่นอนนะครับ
เพราะว่ามุมน้ำเงินเนี่ยชนะน็อกมา สี่ห้า ไฟล์ติดแล้ว
วันนี้ห้ามกระพริบตานะครับว่าจะครบห้ายกหรือเปล่าอ้าวก่อนอื่นติดตาม วี ที อาร์ ครับ ฝ่ายแด

เปิดหัวด้วยตองเอกกรรมนาศฝ่ายแดงนะครับ
ชื่อชัยวัฒน์รุ่งเรือง อายุ สิบเจ็ด ปี

ชนะ สามสิบ ครั้ง แพ้ สิบสอง ครั้ง

ส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดชิงชัยสกุลวง
ชื่อธนกรแนวสุข
อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นชาวจังหวัดเลย

ชนะ สี่สิบสี่ แพ้ สิบแปด ครั้ง
เดชอุบลกกรรมนาศยกที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
มุมแดงนี่ถือว่าเป็นมวยเจ้าถิ่นนะครับ

ครั้งแรกนี่แพ้แตกพิชิตมารสิทธิ์ประกายฟ้านะครับ
ครั้งที่สองนี่แก้มือล้างตาได้สำเร็จครับ
ส่วนน้ำเงินนี่โหช่วงหลังนี่สดเหลือเกินนะครับ

กับศอกครับต้นจับตาดูให้ดีเลยนะครับ
อาจจะปิดบัญชีเร็วครับมวยคู่นี้

มุมแดงนี่บ้านเกิดอยู่อุบลนะพี่ชัยนะ
แต่ว่าซ้อมอยู่ที่พนมสารคามฉะเชิงเซานะครับ
อยู่กับพี่กัมปนาศชูสุวรรณครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก็อดีตนักมวยเก่านะครับ
ใช้ชื่อว่าบัวขาวสอสำนักปกเก่า

แต่ว่าซ้อมอยู่ที่คลองเก้าธัญบุรีครับ
อยู่กับแม่เลี้ยงเย็นตากุลวงเลยครับ
อยู่ในสีเสื้อสกุลวงนะครับ

เป็นมวยที่มีอาวุธหมัดศอกรุนแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ

ต้นต้นนี่แหม่เปิดเกมแรกกันเลยนะครับมวยคู่นี้ไม่มีแทรก

มาเต็มแผ่นหลังเลยนะเดี๋ยวดูโดนมากจะเหนียวไม่เหนียว
ครับ เออ ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ ครับ

วันนี้คู่เอกก็พลาดไม่ได้นะครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ

วัดเพลงแข้งครับซ้ายกับขวาไม่รู้ว่าจะเร็วกว่ากันนะครับ

ต่างศึกต่างสายไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยครับ

กองนภาร์กฟากแฟนเทคครับ
ชัยผมไม่กลัวหรอก ผมกลัวตองสามมากกว่า แซวกันเล่นนะฮะ ครับ ครับ

ดูเดือดเลยนะครับทะลุจอขนาดไหนเอาติดตามยกที่หนึ่งกับพี่ปะและพี่บุ๋มครับ
ท่านผู้ชมครับคู่นี้นะจราเข้เขียวนี่อาจจะต้องควักเงินแล้วนะครับ
หลังจากที่ไม่มีมวยน็อกมาหลายสัปดาห์ครับในศึกยอดมวยไทยรัฐ
ทางไทยรัฐทีวีมหาชนเพราะฉะนั้นคู่เปิดหัวนี่กระพริบตาไม่ได้นะครับ
ตองเอกกรรมนาศหนึ่งร้อยสิบเก้า ยอดชิงชัยสกุลวงน้ำเงินหนึ่งร้อยสิบเก้า เท่ากัน
คู่นี้ดูแล้วเป็นไงพี่ป่า
คนละแบบ คนละอย่าง อันตรายนับ ทุกวินาทีนี่หมัดคมนะแรงและน็อกมาตลอดนะฝ่ายน้ำเงินเนี่ย ทั้งคู่เลยนะ
ชื่อเสียงมวยคณะมวยอาจจะเป็นรองนะ
เพราะว่ากกรรมนาศนี่ก็เป็นที่ยอมรับของแฟนมวยอยู่แล้วว่าการทำมวยเนี่ยคุณกรรมนาศตอนนี้โอ้ยเชื่อถือสูงมากเห็นไหม
วันนี้เราติดตามครับมวยหมัดหนักหมัดแรงครับเป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหา
คือยอดชิงชัยสกุลวงศ์นี่น้ำเงินนะ ครับ
ดูมาแผ่นหลังเนี่ยคุณเห็นแผ่นหลังไหมโอ้โห แม่ไปนอนทับหนังสือพิมพ์มา

ขยับเปิดเกมเลยแต่แรกเลยนะครับ

ติดตามกันได้ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง

ฝ่ายแดงตองเอน้ำเงินยอดชิงชัย

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับอาวุธสุขมีให้คะแนน

หมัดขวาต่อยเห็นไหมเห็นไหมลำตัว อันตราย

ในอดีตไหมสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์อย่างเงี้ยเตะขาต่อยมา

ความหนักใจให้กับทางด้านไอ้เจ้าตองเอก็ได้นะ

ถ้าเป็นพูดถึงว่าประเภทเก้าเกหรืออะไรนี่โอ้โหน่ากลัวมาก

ได้ช่วงนิดนึงนะกางเกงสีแดงตองเอ
ยังไม่ได้ออกเลยนะครับตั้งรับก่อนดูเชิงก่อนเนี่ย
ฝ่ายแดงนี่เพื่อนร่วมค่ายของพวกไอ้เจ้าการไอ้เจ้าทวนนะ โอ้

ทวนมาครั้งแรกก็ติดตาไปแล้ว

เข้าไปเต็มเอาขวาคืนมาทันควันเลยครับ

ไม่ใช่หมัดหนักอย่างเดียวนะเตะก็หนักแรงเหลือเกิน
มาเป็นลูกคู่เลยนะเตะขวาต่อยขวา
อย่างนี้ผมว่าดูเกมแล้วนี่นะ
คือก่อนการชกบรรดาเกจิอาจารย์หลายสำนัก
บอกว่ากกรรมนาศได้เปรียบคือตองเอ

แต่มาถึงตรงนี้ผมว่าน่าจะตัวใครตัวมันแล้วมั้ง
เราพูดกันประจำนะยอดมวยไทยรัฐแบร์ไม่มี

นี่แน่นด้วย โอ้โห

ตองเอนี่เตะหลุดบ่อยไม่ดีนะครับ
ดูยังเก่งๆไหมคุณอนุมัติ ดูสิ ตั้งรับสายตาคอยดูยังเก่งนะ ยัง

จังหวะนะขยับแล้วผิดจังหวะเรื่อยพักกันก่อนครับ แดงต่อ ที่เรียนไว้แล้วบอกว่าโอ้โหมวยคู่นี้หนักๆแรงๆกันออกมาต่อยซ้ายต่อยขวาครับ
ครับทางยอดชิงชัยต่อยเตะ
ขวาเข้าไปเต็มลำตัวเลย จังหวะข้อหมัดซ้ายขวายอดชิง
ชัยนี่หนักมากนะครับอ่า ณรงค์ ครับนี่ตอนนี้
โปรโมเตอร์มหาชนครับคุณทรงชัยรัตนสุบันครับ
สมชาย มิต ซู กับสมชาย มิตซูครับนั่งคุยปรึกษากันครับ
และพี่ดวงศักดิ์ชัยโชธด้วยนะครับอ้าวยกที่สองครับ
ได้เห็นแล้วนะครับ น้ำเงินนี่หนักเหลือเกินส่วนสูงยาวกว่าอยู่แดงครับ
ตามต่อ มาเร็วเลยนะครับ

วาอันตรายนะครับเกงสีแดงตั้งหลักได้หรือยังตองเอ

ขวานี่จิ้มลำตัวเป้าใหญ่เลยเล่นเป้าใหญ่เลยนะ

หมัดเสียวเหลือเกินแต่ละหมัดที่ออก
ของไอ้เจ้ายอดชิงชัยแต่รับแข้งขวา
โอ้โหดูหัวใจนี่เกินร้อยด้วยน้ำหมัดเน้น
มีสิทธิ์นับน็อกเปหมอรอทำงานได้เลยครับกับมวยคู่นี้

แตกไม่แตกหมัดขวาหมัดขวามามามาหลายหมัดเหลือเกิน

บวกไปบวกมานี่หล่นนะไม่รู้ใครหล่นด้วยนะแบบนี้ถ้าบวกแบบนี้
ลักษณะไม่ครบห้ายกแล้วแบบนี้อันตรายจริง

ดู เสียเวลาไม่ให้เสียเวลา
จัดการซะเลยโอ้โหมั่นใจสูงเลยนะ
เจ้ายอดชิงชัย นี่ โลไม่ลงนะครับ

นี่ลักษณะน้ำเงินนี่ไม่อยากยืดเยื้อแล้วอยากจะกลับบ้านเร็วเลยนะเนี่ย
ขอสามยกขอสามยกลงไม่ลงลงไม่ลง
ต่อยหลุดบ่อยไม่ดีเตะหลุดดีต่อยหลุดบ่อยไม่ดีนะครับตองเอ
ห่วงอยู่แล้วนะมาขยับเดินต่างฝ่ายต่างแรก
สวนหมัดป้องกันสวมหมวกกันให้ดีวงในตีได้ไหมตีไม่ได้ครับ
ขยับเดินเหมือนเดิม เหมือนเอามีดมาคน
นี่ยอดชิงชัย มวยมันต้องแบบนี้
นี่แหละครับศึกยอดมวยไทยรัฐคู่เปิดหัวแบบนี้เลยท่านผู้ชมดูเอาละกันนี่ศอกมาอีกแล้ว เต็ม

โอ้โหบวกแหลกเลยครับยอด ชิงชัยเลือดกำเดาไหลออกมานิดนึง โอ้โหเอา
โอ้โหจิ้มลำตัวอีกสูตรสำเร็จเลยนะมวยหมัด
ต่อยแล้วมันต้องต่อยแบบนี้จริงนะผู้ชมดูไว้เลยเนี่ย
นี่แหละสุดมันเร่งเยอะๆฟิวขาดหรือเปล่า
แข้งขวายังเตะว่าไม่เจ้าตองเอก็สู้ได้ดีเหลือเกินนะ
โอ้โหหัวจิตหัวใจนี่หายห่วงครับลาดพร้าวร้อยหนึ่งทั้งคู่นี่หัวใจเกินร้อยหนึ่งแน่นอน
โอ้โหบวกกันอันตรายจริงนั่งไม่ติดอะเซียนมวยอะ
มวยอย่างนี้พี่น้องแฟนมวยชอบนะ มันต้องอย่างนี้มวยทีวีชอบ
ต่อยแล้วมันต้องเล้าใจแบบนี้นี่แหละครับ
ดูมวยซาดิสก็บิดมาไทยรัฐทีวีดิ เอช ดี สามสิบสองก็ดูแบบเนี้ยดูเลย นี่คือ
ยอดมวยไทยรัฐหมัดขวาศอกขวาแข้งขวาหลุดขยับเดินเปิดเกม
โอ้โหจริงสุดยอดครับเยี่ยมยอดครับไอ้เจ้ายอดชิงชัย
ตอนนี้ยังยอดอยู่นะแต่ต่อไปสี่ห้ายังไม่รู้
แย่เปล่าไม่รู้นะดูตอนนี้ยังยอดอยู่ อ่ามันเป็นไป ได้เป็น
ได้หมัดขวาหมัดขวาศอกขวา แต่ว่าเจ้าตองเอก็สู้ได้ดีเหลือเกิน
สวมบอกกันหมัดป้องกันสวนสวน

เข้มข้นเข้มข้นพักสักครู่
ครับภาพช้าของยกที่สองของมวยคู่แรกครับ
โอ้โหนี่ฝ่ายน้ำเงินนี่ยอดชิงชัยชวนทะเลาะอย่างเดียว
ตองเอนี่เปิดตำรารับแทบไม่ทันนะครับ
แต่ก็ ยกกาดสูงมีหัวแข้งขวาโต้ครับ
โดนสับศอกเข้าไปเต็มเต็มแล้ว อ่า
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ

แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
ตามต่อยกสามนะครับเปิดหัวคู่แรกมา
ดุเดือดเผ็ดมันเหลือเกินครับ

นั้นยังรุนแรงน่ากลัวเหมือนเดิมนะครับ
สำหรับยอดชิงชัยออกไปสองยกนี่
แฟนมวยนี่เป่าปากเลยนะครับต้องดูยกสามด้วย
เกงสีแดงว่ายังไงตองเอยืนได้หรือเปล่า

บอกแล้วว่ายอดมวยไทยรัฐนี่มันทุกคู่

อย่างที่ท่านได้เห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้

ความเล้าใจมีให้ดูกันทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง
ยอดมวยไทยรัฐนี่ครับตรงนี้ครับ

ต้องเดินต่อเหมือนเดิมนะครับต้องเดินแบบหนึ่งสองเนี่ย
แต่ว่ายังไม่ถึงครึ่งทางนะยังไม่ถึงครึ่งทาง
เดี๋ยวหมดยกนี้ต้องมาว่ากันอีกก๊อกหนึ่งนะ
ต้องดูก๊อกนี้ก่อนน้ำเงินว่าไง
แข้งขวาแต่มันสะสมเยอะ
โดนเยอะแยะนี่ก็อาจจะบ่อลักหมดแรงก็ได้นะ
ตอนแรกทำท่าจะอู่รักนะ อืม

เขารู้ใจแฟนมวยเนี่ยมวยทีวีโอ้ยหมัดขวา ผวา ผวาโอ้โหนี่ยังอันตรายอยู่
เอายังขยับเปิดเกมเหมือนเดิมครับ
นี่ยอดชิงชัยสกุลวงศ์
นี่ลูกศิษย์ของนี่นี่แม่แม่เลี้ยงเย็นตากุลวงนะ
แม่พ่อเลี้ยงประยุทธ์นี่เขารวม
กันมาเลยนี่ฝ่ายน้ำเงินนะสกุลวง
เย็นตาก็ดูเหมือนถ้าแพ้ก็ร้อนใจครับ
แต่ต่อยแรงอันตรายอยู่นะยอดชิงชัย

เนื้อนมไข่บำรุงเต็มที่ไม่ต้องห่วง
ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเราสองคนต้องไปรายงานตัวหน่อยละ
น่าจะ ต้องไปรายงานตัว

จับระยะไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ เริ่มหยุดไปนิดเริ่มหยุดไปนิดนะ แทงซ้ายเจอแข้ง ทำไมเดินวงในเป็นยังไง เริ่มช้าเริ่มช้า
ไม่รู้ว่ามันเร่งเยอะเหลือเกินนะ
สองยกผ่านมาเนี่ย กระจับหลุดหรือเปล่า

เสียเปรียบช่วงนิดนึง ลูกหักล้มนี่ต้องระวังด้วยครับตองเอนี่

ไหมตัดไม่ตัดจับไม่ทำไม่ออกอาวุธ คู่นี้ชกกันแฟร์
ดูค่อยๆขยับทีมงานบอกสั่งเดินสิเดินสิหยุดทำไม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกพี่ใจเย็น

ยังยังอีกยาวยังอีกยาวยังอีกไกล
ตอนนี้ได้ใจแล้วตองเอตองเอไม่สนตอนนี้ต้องต้องมาเน้น
ต้องมาเน้นเน้นแข้งขวาเป็นหลัก
นี่แหละครับเตะขวาพยายามโต้คืนครับนี่ยอดชิงชัย
ที่สำคัญถ้าตองเอบีแบบนี้ครับทำให้ทางยอดชิงชัยเดิน
เดินแบบไม่เต็มสูบเท่าไหร่นี่ก็อันตรายเหมือนกันนะขยับ
หรือเขาจะเปลี่ยนแผนหรือเปล่าสองยกเร่งเต็มที่ยกสามผ่อนหน่อย
เบานิดเจอแข้งโต้คืนหมดยก
ยกที่สามครับที่ผ่านมาครับฝ่ายแดงครับตองเอนี่
รอจังหวะเกี่ยวขาได้ครับ โอ้โหแต่หวดแข้งไม่ได้
นี่มาเตะขวาเข้าลำตัวได้งามเลย
ครับยอดหญิงชัยนี่รู้สึกจะเริ่มช้าลงนะครับ

แข้งนี่ช้าลงไปแล้วครับ
ช้าลงหรือออกมาผ่อนเกมล่ะ ไม่รู้ดิวางแผนยังไงอะ ครับ
ยกเขาเร่งมากเร่งมากเลยครับ

เอาเดี๋ยวดูยกสี่ครับ
ยอดชิงชัยจะฟื้นคืนชีพกลับมาดูเดือดอีกครั้งหรือเปล่า

ส่งมวยแบบนี้ท่านผู้ชมมันบีบให้ทางยอดชิงชัยสอกุลวงกางเกงสีน้ำเงินนี่ต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมโดยตลอดนะครับ
เพราะถ้าอยู่ช้านี่กางเกงสีแดงนี่ตองเอยังมีแข้งขวาที่อันตรายมาก
แล้วจับแบบนี้ยกหนึ่งยกสองดูให้เห็นแล้วนะครับว่าหักล้มแบบเนี้ย
ลูกนี้น้ำเงินนี่ยังแก้ไม่ได้ยอดชิงชัย
มาเกมยังต้องเป็นฝ่ายเปิดเดิน แข้งขวาจับแล้วเกี่ยวเสียหาย เสียคะแนนเสียหรือเปล่าไปถามกรรมการ
ตอนนี้ยังมั่นใจอยู่นะยังเดินอยู่ยังมั่นใจอยู่แข้งขวาเตะ
มัดขวาต่อยหมัดศอกขวามันอาวุธมันยังอันตรายนะ
มันต้องชกทรงนี้อยู่แล้วพี่ป่าเพราะว่าถ้าอยู่ห่างนี่กางเกงสีแดงนี่รับกินเลยนะข้างนอก
นอกกับในนี่ดีกันคนละแบบ เกงสีน้ำเงินนี่ต้องเปิดเกมนะครับ
ยังอันตรายมีแข้งมาเสริม
ออกอาการเหมือนกันอัพเอาไปไงเป๋เป๋เมาเมาเมาเมา อันตรายนะ ต้องระวังดูอ้าวอ้าวอ้าวแม่ อันตรายนะครับ
มัดนี่แม่สวมหมวกกันน็อกนิดนึงการนี่ต้องทัด ต้องทัดหูไว้เลยนะครับ
น้ำเงินนี่แรงขึ้นมาอีกแล้วยอดชิงชัยแรงขึ้นมาอีกแล้วอ้าว
เสียงเชียร์นี่เริ่มดังกลับมาอีกแล้ว
ดาพี่น้องแฟนมวยในเวทีสตูดิโอนี่เจียวเลยมาถึงตรงนี้แล้วนะ
ยังมาศอกขวาหมัดขวาโอ้โหมีแทงซ้ายดึงเหลี่ยมพลิก
เสียหลักแต่ว่ากกรรมนาศมันไล่กาดมากการพิซ้อม

สั่งเดินแล้วทีมงานกกรรมนาศสั่งเดินแล้ว

ต้องบีบไม่ให้ทางยอดชิงชัยออกอาวุธได้
จับเด้งเด้งตีโชว์เข้าไปสองเหน็บใน
นี่พี่เลี้ยงมุมแดงนี่สั่งให้เดินด้วย
น้ำเงินก็สั่งให้เดินเอาแล้วใครจะเดินกันแน่แบบนี้โอ้โหโอ้โห ไปเลย ทะลุหลังเลยสองลูกนี้ โอ้จระเข้เขียวควักเงินแล้วครับแบบนี้ เรียบร้อย สองเม็ดนี้นี่ สะอึกสะอื้น เสียบแบบนี้
ทะลุหลังเลยพี่ปะสองลูกติดเลย แน่นจริงๆนะสองลูกนี้ โอ้โห โอ้โห รับไป จระเข้เขียว นะครับสำหรับตองเอกอกรรมนา ไม่เป็นไรครับจระเข้เขียวนี่เทียมเงินมาเยอะครับวันนี้มวยดุ
ถ้าคู่เปิดหัวแบบนี้เดี๋ยวดุทุกคู่ ก็ถือว่าเร้าใจนะ

ดูภาพช้าท่านผู้ชมดูครับสองดอกสุดท้ายว่าโดนยังไงหนึ่ง
ดอกเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ

ยกสี่ต้นยกขึ้นมานี่เสียงเฮดังเลย
นี่แหลมมาเลยครับทะลุหลังลูกที่สอง

ยอดชิงชัยสกุลวงไปในยกที่สี่